พื้นที่ตรงนู้นยังว่างอยู่พี่น้องไอ้ นั้นเมื่อชาวบ้านนำควายมา ช่วยกัน เป็นประธานใน เปิดโครงการจัดงานประเพณีวิ่งควาย นะครับ เขาลวงแล้วมาแจ้งมันจะไปได้อะไรเรา สองรุ่นนะครับรุ่นเล็ก
รุ่นใหญ่ๆนะครับเล็กๆมามาแล้วครับมาแล้วครับไปเปิดสนามรุ่นเล็กนะครับ
แล้วนะครับ อ่า วัดสุรินทร์เนี่ย

สำนักผมกับฝ่ายยากนายกเขา จิ๋วซุปเปอร์ครับ ตัว มาแล้วนะครับเปิดสนาม เปิดสนามรอบที่สอง
นะครับควายใหญ่จิ๋วใหญ่ จิ๋วเล็ก บ้านหนองเขิน เออ เป็นไง
ครับ ครับมาแล้วตัวแรกนะครับ มาทดสอบสนาม
หนองเขินนะครับบ้านหนองเขิน หัวต่อไปเลย ล็อกคอแล้ว
ไปลองสนามนะครับเวลานี้ เป็นไงครับ

เอาสองตัว เข้ารอบทั้งสองตัว แล้วตาเดียว เออเป่าให้หนึ่งตา ว่า อ้าว
ไม่เป็นไรหรอก เป็นไงครับ สำนักกระบอกนะครับตัวนี้นะครับ
มาจากบ้านสำนักกระบอกคุณวิโรจน์ฟูเฟื่องเป็นเจ้าของนะครับ เอา
ต่อไป ต่อไปเลยนะครับข้างเลยนะครับ